มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมคะมีคลิปในโลกออนไลน์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลางไร่อ้อย แต่ว่าไปเจอตำรวจเป็นสายตรวจตรวจอยู่ทำไมไปตั้งด่านกลางไร่อ้อยนะคะ วันนี้มีคำอธิบาย เราไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะคุณผู้ชมที่มีการโพสต์ลงไปค่ะ
ก็ไม่มีใครคิดนะคะว่าขับรถมาในเส้นนี้
จะมาเจอด่านจะมาเจอตำรวจนะคะ
ถนนก็ขลุขระแล้วก็สองข้างทางก็เป็นไร่อ้อยอะ

คลิปเอาไว้นะคะเอามาโพสต์ไว้

ตำรวจสองนายยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่

โกเรียกแล้วถามมาจากไหนกำลังจะไปไหน
ข้างตรงรถของตำรวจเนี่ยระบุว่าสภ.ภูเขียวนะคะ
แล้วก็มีการตั้งคำถามลงในโลกออนไลน์
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามผู้
กับการสถานีตำรวจภูทรภูเขียวค่ะ
ท่านพันธุ์ตำรวจเอกเพิ่มสุขสิริพละ

เป็นการตั้งด่านบนถนนสายหลักนะคะ

เจ้าหน้าที่เห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์หลบด่านตรวจ
ก็เลยขอตรวจสอบค่ะ ไม่ใช่ครับเราตั้งถนนสายหลักครับแต่ปรากฏว่า
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นี่ขับหลบครับขับหลบแล้วก็มีลักษณะเป็นพิรุธสายตรวจก็เลยสายตรวจจราจรก็เลยเข้าไปตรวจสอบครับจากออกจากด่านนะครับ แล้วก็เข้าไปตรวจสอบตามตามเส้นทาง ไม่ไม่ไม่ได้ไปตั้งตรงนั้นนะครับ คือตามไปตรวจสอบครับตามไปตรวจสอบ นี่ค่ะ ก็เป็นคำชี้แจงมานะคะ